มีอุบัติเหตุบนท้องถนนที่จังหวัดระยองเมื่อช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
มีรถกระบะรถเก่งและรถจักรยานยนต์
น่าเศร้านะคะทางฝั่งรถจักรยานยนต์นะคะเป็นแม่แล้วก็มีลูกอีกสองคนซ้อนมา
รถจักรยานยนต์เนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดเลยทั้งสามคนเลยค่ะ
ตำรวจสพนิคมพัฒนาได้รับแจ้งเหตุก็เลยไปตรวจสอบนะคะ
สี่แยกซอยแปดสายสิบเอ็ดตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสามราย
ก็ประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลนิคมพัฒนาพร้อมด้วยกู้ภัยสยามระยอง

ในที่เกิดเหตุมีรถกระบะสีเทาจอดอยู่ริมถนน
ด้านหน้าพังทั้งแถบกระจกหน้าแตกมีร่องรอยถูกชน
ห่างออกไปมีรถจักรยานยนต์สีเทาล้มอยู่สภาพพังยับทั้งคันค่ะ
และน่าเศร้าสำหรับในส่วนรถจักรยานยนต์เสียชีวิตสามรายเลยนะคะ
ก็คือเป็นแม่นางสาวอภิญญาอายุ๒๔
ลูกสาวเด็กหญิงบันทิตาอายุหกขวบเองค่ะ
ลูกชายค่ะเด็กชายปิยวัฒน์เพิ่งสามขวบ
ส่วนคนขับรถกระบะสีเทาคือนายวุฒิชัยเทียนทองอายุสี่สิบห้า
ตัวคนขับกับเพื่อนที่นั่งมาด้านข้างบาดเจ็บนะคะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ทีนี้มีรถเก๋งด้วย
นางสาวสิริวัลอายุสามสิบเจ็ดเป็นคนขับรถเก๋ง
มากับแม่ยังอยู่ในเหตุการณ์
บาดเจ็บเล็กน้อยมีเลือดกำเดาไหลออกจากจมูก

ตัวคนขับรถเก่งให้ข้อมูลนะคะ
นางสาวสิริวัลนะคะบอกว่าขับรถเก๋งมากับแม่
ยืนยันว่าขับไม่เร็วประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
จะไปบ้านพี่สาวพอมาถึงกลางสี่แยก

รู้ตัวอีกทีคือรถเก๋งหมุนแล้วอะค่ะ
พอรถหยุดก็ตรวจสอบร่างกายตัวเองกับแม่

มารู้ทีหลังว่าทางฝั่งรถจักรยานยนต์

เขาก็ช็อกเหมือนกันเขายืนยันว่าเขาขับมาถูกต้อง
แต่มันเป็นแยกวัดใจตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจรอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยจริงๆก็พอไปดูพยายามจะดูหลักฐานจากกล้องหน้ารถนะคะ
ปัญหาคือรถเก๋งของเธอไม่ติดกล้องหน้ารถ เนี่ยแยกตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนกล้องวงจรปิดในพื้นที่ตรงนี้

กล้องหน้ารถก็ไม่มีกล้องวงจรปิดก็ไม่มี

ก็มั่นใจว่ามันมีกล้อง แต่พอแบบเขาบอกกล้องวงจรปิดเสียแบบ มันมันใจสลายมากเลยแบบ ก็คือเราเราเรา
ชนกับรถรถรถกระบะ
ใช่ อยู่ตรง เราชนกับรถกระบะแล้วไปโดนรถ จักรยานยนต์

แต่หนูว่าแยกหนูเบานะคะ
ถ้ากล้องกู้กล้องได้ดูได้เลย
เพราะว่าหนูขับไม่ได้ไวค่ะ
คือทางฝั่งรถเก่งมั่นใจว่าตัวเองไม่ผิดนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถจักรยานยนต์เนี่ย
ไปโดนจังหวะไหนรถเธอหรือรถกระบะหรือยังไง

เพราะรถกระบะเขาก็บอกว่า เขาอะขับมาทางตรง
รถเก๋งพุ่งมาชนเขาจากทางฝั่งซ้าย
เขาก็ต้องหักหลบข้ามเลนไปชนรถจักรยานยนต์

กระบะบอกกระบะเองนี่แหละไปชนรถจักรยานยนต์

เก๋งมาชนเขานะเขาเลยต้องหลบ
กลายเป็นว่าทางฝั่งรถจักรยานยนต์เสียชีวิต
เพราะตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจริงแล้วต้นเรื่องมันเกิดจากใครใช่ไหมคะ

ทางฝั่งรถเก๋งฝั่งกระบะมาคุยมาสอบปากคำ
แล้วก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะว่ารถจักรยานยนต์สามรายที่เสียชีวิต
จักรยานยนต์ก็ถือว่าเขาโชคร้ายเลยนะ
เพราะว่าคุณไม่รู้ใครชนใครแต่คุณชนกันอยู่ฝั่งนู้น